คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปที่นครสวรรค์ค่ะมีคนไปพบศพนะคะ
เป็นศพของผู้ชายคนนึงค่ะสภาพศพคือถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยมเลยนะคะ
ถูกมัดเท้าแล้วก็เอามือไพร่หลังแล้วก็มัดมือเอาใส่กระสอบ
แล้วโยนทิ้งข้างทางอะค่ะ เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินลงพื้นที่ไป โอ้โห
นี่นะคะจุดที่พบศพก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยนำศพออกไปจากพื้นที่ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นไร่นาของชาวบ้านอะนะคะจุดที่พบศพเป็นที่ดินโล่งอะค่ะ
ห่างจากถนนใหญ่ประมาณสักร้อยเมตรได้ห่างจากถนนเส้นเข้าไร่นาแค่สิบเมตร
คือถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมาเห็นศพเลยอะค่ะนี่นะคะสภาพศพถูกจับมัดมือไพร่หลัง
มัดเท้าสองข้างกางเกงกระดุมถูกถอดออกเสื้อถูกถอดออก
แล้วก็เอามามัดไว้ที่คอมีถุงป่านคลุมเอาไว้ครึ่งตัว
ตามตัวมีร่องรอยถูกทำร้ายด้วยนะคะหลายจุดเลยค่ะ
ก็กระสอบป่านที่เอามาคลุมร่างอะค่ะมีตัวอักษรเขียนเอาไว้ด้วยนะคะ
น่าจะเป็นคำว่าอุไรประมาณนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราเห็นแต่สภาพศพยังดูใหม่อยู่ค่ะ
ยังไม่ได้ขึ้นอืดเลือดยังสีสดอยู่เลยนะคะ
เรื่องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าเจ็ดชั่วโมง
เจ้าของที่ดินพาทีมข่าวของเราไปดูจุดที่พบศพนะคะก็ได้ไปคุยกับคนที่พบศพคนแรกด้วย
คือพี่เขยของเจ้าของที่ดินเขาบอกว่าตอนเช้าภรรยาเขาเนี่ยใช้ให้ไปรดน้ำผักในนา
ในไร่นาก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาแต่ยังไปไม่ถึงไร่เลย
เจอศพแล้วนะคะ อยู่ที่ข้างทาง ก็ลักษณะมีถุงกระสอบคลุมอะค่ะ อ่า
ตอนแรกไม่แน่ใจไม่กล้าเข้าไปดูใกล้ใกล้ แต่คิดว่าคือศพแน่แหละ
ก็เลยรีบขี่รถจักรยานยนต์กลับเข้าหมู่บ้านไปบอกผู้ช่วยผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่บ้าน
มาช่วยกันดูแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ
เปิดก็คือทั้งนี่มันจะเละหัวนะครับรอตำรวจไปเข้าไปนั่นครับ
หัวเป็นยังไงสภาพศพ หัวผมดูไกลครับ ผมดูไกล หัวมันเละมัน มันก็ไม่เชิงเละเท่าไหร่ครับ
ศพนี้นะคะชาวบ้านคนในพื้นที่บอกว่าไม่คุ้นเลยนะคะรูปร่างลักษณะแบบนี้ไม่คุ้นเลย
ไม่แน่ใจว่าเป็นแรงงานต่างด้าวหรือเปล่าหรือเป็นคนนอกพื้นที่
แต่สิ่งที่คนเขาสงสัยก็คือจุดที่พบศพมันไม่ใช่พื้นที่รับตาคนเลยค่ะ
มันเป็นที่โล่งอะค่ะคือใครไปไล่ไปนาคือขับรถผ่านเนี่ยเห็นเลยครับ
แต่ทำไม คือทุกคืนคนจะไปแบบไปหาหนูอะนะ
ในที่ไร่ที่นานะครับเมื่อคืนทำไมไม่เจออ่า
ทำไมเพิ่งมาเจอตอนเช้าแล้วพื้นที่มันโล่งแบบนี้คุณผู้ชม
คือถ้าผ่านปุ๊บเจอปั๊บอะค่ะก็เลยสงสัยว่า
เป็นแบบการเอาศพมาจากที่อื่นแล้วมาทิ้งเอาไว้ตรงนี้หรือเปล่า
ทั้งคืนอะสิบสองชั่วโมงจะไม่มีคนผ่านเป็นไปไม่ได้หกชั่วโมงอะ
สันนิษฐานแค่นี้ว่าทำไมเขาไปเห็นเจ็ดโมงและอีตอนช่วงตีห้าจะไม่มีคนผ่านก็หรือ มีเจ้าของ

คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าจากที่นาที่ดินของตัวเองเนี่ย
ถัดไปตรงนี้นะครับจะมีถนนเล็กตัดผ่านแต่เข้าไปข้างในนั้น
ไม่มีบ้านของคนอาศัยอยู่นะครับมีเพียงคนที่จะไปทำไร่กับไปหาสัตว์
ตอนกลางคืนเท่านั้นนะครับ แล้วที่ผ่านมาหลายปีก่อนเนี่ย
ก็เคยมีคนถูกฆ่าแล้วเอาศพมาทิ้งแบบนี้นี่แหละตัวเขาเนี่ยเป็นคนเจอเหมือนกัน
หลายปีก่อนนะเดี๋ยวไปฟังนะฮะ สามสิบปีก่อน นั้นเขาใส่กระสอบ
ศพนี้เป็นศพผู้ชายนะครับยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็พิมพ์ลายนิ้วมือเอาไว้นะครับท้องที่คือสพหนองบัวนครสวรรค์

แต่เบื้องต้นสภาพศพพบรอยช้ำที่แผ่นหลังที่หน้าอก
แล้วก็มีร่องรอยถูกทำร้ายที่ศีรษะด้วยนะฮะ
เดี๋ยวต้องชนะสูตรอย่างละเอียดอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็จะไปตรวจสอบเพิ่มเติมว่าในพื้นที่ใกล้เคียงหรือว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับ
มีใครแจ้งความคนหายลักษณะแบบนี้บ้างหรือเปล่า อ่า ค่ะ
เป็นผู้ชายนะฮะตอนนี้ยังนิรนามอยู่นะฮะศพนี้นะครับ
ลักษณะของหลักฐานในที่เกิดเหตุก็เจอแบบนี้นะครับ